ต้องบอกว่าตอนนี้เห็นใจประชาชนในหลายพื้นที่จริง
เฉพาะทางตอนเหนือนะคะเพราะว่าคุณภาพอากาศ
เพราะว่าวันนี้เชียงใหม่ขึ้นติดอันดับเมืองที่มีอากาศแย่ที่สุดในโลก

เขาบอกอย่างเมื่อเช้าเอาเมื่อเช้าเลยละกันแปดโมงเช้าอะค่ะ
ค่าฝุ่นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเนี่ยสามร้อยสามสิบสี่จุดจากทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ
ซึ่งอำเภอเชียงดาวเนี่ยมีสูงถึงหกสิบเอ็ดจุดเลยนะคะ
ไฟป่ากว่าสามร้อยจุดนะคะ
มีเคสหนึ่งคุณแม่ชาวเชียงใหม่บอกไม่ไหวแล้วอะ
ลูกชายวัยสี่ขวบป่วยเป็นภูมิแพ้
ผื่นขึ้นเลือดกำเดาไหลออกจมูกอะค่ะ

คุณแม่บอกว่าอยู่ที่อำเภอสารพีเครียดมากเลยตอนนี้
เพราะว่าฝุ่นควันมันหนักจริง
คือหลายคนเห็นภาพถ่าย
ที่ว่าเป็นฟ้ามันออกเป็นสีส้มแล้วใช่ไหมคะ
แล้วเนี่ยคุณแม่บอกลูกชายเลือดกำเดาไหลอะ
ทั้งมีน้ำมูกทั้งไอทั้งจามหายใจลำบาก
ต้องเข้าโรงพยาบาลผื่นคันก็ขึ้น
ซึ่งหมอบอกว่ามันเกิดจากการแพ้อากาศที่เป็นมลพิษแบบนี้
คือแม่บอกแม่ทำได้อย่างเดียวคือ
ห้ามไม่ให้ลูกออกไปนอกบ้านเด็ดขาด

แล้วต้องเปิดเครื่องฟอกสองเครื่องตลอดเวลา

คือคนที่มีลูกเล็กเหล็กแดงแบบขับมอเตอร์ไซค
หรือไม่มีแม้อะไรคือหนักค่ะหนักจริง
สงสารทุกคนคนสูงอายุอย่าง คนแก่พนักงานที่ร้านนะคะ
จากที่แบบเขาหอบหืดเขาแบบนิ่ง
ตอนนี้หอบหืดเขากำเริบอย่างนี้ค่ะทำงานไม่ได้

เราไม่รู้จะทำยังไงเราหมดหนทาง
เพราะว่าอากาศมันคือสิ่งที่เราต้องหายใจค่ะ
มันไม่มีอะไรที่ทำให้เราแบบป้องกันได้เลย
คือตอนนี้เนี่ยคนแห่ซื้อเครื่องฟอกกันแบบแทบจะทุกร้านเลย
บอกว่ายอดการขายของเครื่องฟอกอากาศเนี่ยนะคะ

เราลงพื้นที่ไปที่ร้านขายเครื่องฟอกอากาศในเมืองเชียงใหม่นะคะ
นี่ประชาชนมาเดินแห่ซื้อกันแบบแน่นขนาดเลยค่ะ
ได้คุยกับคุณอาทิตย์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทเชียงใหม่

คนก็เลยต้องหาเครื่องฟอกไปไว้ที่บ้านกันไม่กล้าออกมา
จนตอนนี้เขาบอกเครื่องฟอกแทบจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หนึ่งในบ้านไปแล้วอะค่ะ
คนเชียงใหม่ก็จะไม่ได้รับความสะดวกสบาย

ไม่ว่าอยู่ด้านนอกก็เจอฝุ่นอยู่ในอาคารก็เจอฝุ่น
หรือแม้แต่จะ นอนนะครับตอนกลางคืนเนี่ยก็มีฝุ่น
งั้นเขาก็เลยมาหาซื้อเครื่องฟอกอากาศ
ณตอนนี้เนี่ยเป็นจำนวนมาก
คนจังหวัดเชียงใหม่ถ้าไม่มีเครื่องฟอกอากาศ
ไม่สามารถอาศัย ในชีวิตประจำวันได้ตามปกติได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีกำลังจะซื้อได้ทุกบ้านนะฮะ ผู้ชมดูตัวเลขที่หน้า ใช่ค่ะ
จอควบคู่ไปด้วยนะครับพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะทางภาคเหนือ คุณภาพอากาศค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยฝุ่นละอองขนาดเล็กวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง คือเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยสีม่วงเลยนะคะ แดงอย่าไปคิดว่าแดงหนักสุดนะฮะม่วงหนักม่วงหนักกว่าแดงนะฮะถ้าตามมาตรฐานการใช้สีของเขา คือตอนแรกอะ
ช่วงก่อนโควิดอะเราจะจะจะคุ้นกับสีแดงคือแบบสีเขียวสีส้มสีแดงใช่ไหมคะนึกว่ามันสุดที่สีแดงแล้วไม่ทะลุไปม่วงแล้ว

มันมีม่วงเข้มคล้ำเข้าไปอีกด้วยนะ

โอ้โห ตายแล้ว
ท่านผู้ชมครับส่วนหนึ่งสาเหตุหลักเนี่ย
เชียงใหม่คืออันดับหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้อยากได้เลยนะฮะ

ดูนี่ฮะเขาไปจับใคร

ในพื้นที่เขตป่าสงวนดอยบ่อ

แล้วถามว่าเผาแบบนี้ทำไมเนี่ย

เขาบอกเขาต้องการเผาป่า

หนุ่มจุดตอนกี่โมง
ประมาณกี่โมงที่ตอนจุดไฟครั้งแรกอะ

โอ้โหมันก็เลยลามเยอะเนอะ

ใช้ไฟแช็กนะไฟแช็กอันห้าบาท
ไฟแชคอันละห้าบาทแต่ดูความเสียหาย

ผู้ชมถามว่าปัญหาหลักมันเกิดจากอะไร

ทางเมียนมาหรือว่าสปลาวอันนี้เขาก็เผา ซึ่งมันลามไปถึงทางฝั่งอีสานที่ติด เหมือนกันเลย
แถวนั้นด้วย อย่างรายเนี้ยจุดไฟเผาป่าเผาหญ้ารกแถวนี้ เพื่อจะเอาตัวต่อ ค่ะ
ที่มันอยู่ตามต้นไม้ อ่าหวังว่ามันจะบินออกมาหรือว่ารังต่อร่วงตกลงมา ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ บางที่เขาก็เป็นไร่ข้าวโพด ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง เขาบอกว่า
แล้วพอถึงฤดูการที่มันเก็บเกี่ยวไปแล้วแล้วเขาไม่ไม่ถาง อ่า ค่ะ
ตาย อืม ไม่ไถไม่ถางเขาเผาฮะ บางที่ก็เผาเพื่อหวังที่พอเผาเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวมีน้ำมีฝนอะไรลงมาย่าหวานมันงอกเห็ดเพาะมันออก
ซึ่งเขาก็ลนลงแทบตายว่าเดี๋ยวนี้มันปลูกเองก็ได้แล้ว
มันไม่ต้องรอไม่ต้องเผาไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ นี่รายนี้จับได้คาหนังคาเขานะครับ
ชื่อว่านายจันทันนะ อายุสิบแปดปีนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ตอนที่ไปเจอ
เจ้าหน้าที่เจอแบบพิรุษคือขี่จักรยานยนต์วนเวียนหลายจุดแถวนั้น
แล้วมันมีเปลวไฟลุกขึ้นแถวพงหญ้าแถวป่าละเมาะ
เขาก็สารภาพบอกเขาเผาย่ารกอะ
หวังจะให้ไฟเนี่ยลามไปถึงรังต่อ
จะได้เอาไข่ต่อเอามากินเอามาขาย
ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแจ้งเตือนนะฮะ
ตามเสียงตามสายออกเตือนตามหลายจุด
แต่เขาบอกเขาก็ได้ยินแต่เขาไม่ได้ใส่ใจ
ไม่คิดว่าเผาแค่นี้มันจะลุกลามหนักขนาดนี้
อ่าไม่ได้ใส่ใจใส่กุญแจมือแทนเลยนะคะ

ก็เกลี้ยงเลยเนี่ยเห็นไหมล่ะ

มีภาพมุมสูงนะฮะทัศนียภาพชายแดนไทยเมียนมา
ด้านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ

หมอกควันฝุ่นพิษที่แม่สาย ค่ะ
น่ากลัวมากมาก ปฏิเสธนะครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเหตุการณ์คนรอบเผาป่า
มันส่งผลจริงนะฮะวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับ
โอ้โห นี่คุณคิงพีรวัตรไปเห็นไหม
ค่ะ นี่อรัชพรวัดกันเห็นเห็น
เช้าวันนี้ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
มันจะหายใจกันยังไงอะทีเนี้ย
แยกพ่อขุนอนุสวรีพ่อขุนเมงรายมหาราช

ท้องฟ้าเป็นสีส้มอะ ค่ะ
คนดูแลพื้นที่ตรงนี้บอกโอ้โหวันนี้เนี่ย
ฝุ่นหนามากจนแสบตากลิ่นควันไฟนี่ชัดเจนเลย
ค่ะ กลิ่นควันไฟนี่เข้ามาแบบนี้เห็นไหมฮะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปติดตามภารกิจดับไฟป่าที่ลุกไหม้ที่เชิงดอยปุ๋ยด้วยนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนท่าสายอำเภอเมืองเชียงราย
ดูสิ โอ้ยตายแล้ว ดูครับ
ไม่รู้ใครไปเผาอยู่ตรงไหน
ลามขึ้นยอดดอย ลามไปถึงสำนักสงฆ์ในพื้นที่

นี่คือไฟลุกสูงมากนะผิวถ้ามันเป็นสีส้มขึ้นฟ้าขนาดนี้

แต่ละเหตุผลเวลาไปเผาอะใช่ไหม

เผาเพื่อเดี๋ยวผักหวานย่าหวานเห็ดเพาะมันจะขึ้น
เราคุยกับผอส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันลำบากมาก
คือเจ้าหน้าที่เองก็มีจำนวนจำกัด

ส่วนใหญ่คือการลักลอบเผาตามความเชื่อของชาวบ้าน
เกี่ยวกับเรื่องการเดี๋ยวเผื่อจะมีผลผลิตขึ้นมา

จะได้ประหยัดต้นทุนไม่ต้องไปจ้างรถมาไถ

ถางเองก็ไม่ไหวเผาดีกว่า
วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าลมพัดแรงนะครับ
แล้วก็มีการลักลอบจุดเผาเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไล่ไล่ทันคนที่จับได้นะครับ
เจ้าหน้าที่เราก็พยายามที่จะหนีนะครับไป
เพราะว่าเกิดกระแสลมพัดหวน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการจุดนะครับ
เขาไม่ได้จุดโดยโดยตัวเองนะครับ

วางหมุดคือหมุด เพื่อเป็นระเบิดเวลา
ที่จะให้เกิดการไปแล้วเขาก็มา ลักลอบสัตว์ล่า
อ่านี่ภาคเหนือนะ

ไฟป่าลามเขาทั้งลูก

แล้วแดงหมดเลยคือเป็นไฟเผาทั้งเขาเลยอะค่ะ
นี่คือเขาแหลมที่นครนายกค่ะ

คือเป็นภาพมุมสูงถ่ายจากฝั่งโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะ
จะเป็นแนวไฟไหม้ห้าจุดกระจายในระแวกเดียวกัน
ภาพแรกที่เราเห็นตรงเขาแหลมและเขาชะพลู

มันไหม้แล้วก็ลามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งผู้ว่าทั้งฝ่ายปกครอง
กรมอุทยานกรมทรัพยากรอบตเขาพระนี่

วางแผนประเมินสถานการณ์ควบคุมเพลิง
แตนบายรถดับเพลิงกว่าสิบคันในจุดที่ใกล้ชุมชนแล้ว
เพราะตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะคุมยังไงแล้วพี่อุ๋ยมันลามทั้งเขา
แต่ตอนนี้ที่กลัวคือกลัวลามมาเขตชุมชน
ระดมชาวบ้านช่วยกันเดินเท้าทำแนวกันไฟก่อนเลย
แล้ววันนี้เนี่ยลมดันแรงซะอีก
พอลมแรงปุ๊บไฟมันยิ่งโหมยิ่งยากต่อการทำงาน
เพราะว่าถ้าลมเปลี่ยนทิศทีไฟมันก็เปลี่ยนทิศด้วย
ซึ่งก็จะเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่แถวนครนายกหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ
ถ้าเจอเรื่องอากาศมลพิษอะไรเข้าไปเนี่ยฝุ่นควันเนี่ยนี่มีไฟป่าอยู่นะ
ใช่คือมันแล้วภาพแบบคุณผู้ชมเข้าไปดูในไอจีของไทยรัฐก็ได้นะ
คือเขาทั้งลูกเมื่อกี้ที่เห็นเป็นสีดำมันแดงหมดแล้วนะ